วันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม
เป็นวันแห่งความหวังของใครหลายคน
นะคะวันนี้ชัดข่าวเที่ยงมีข่าวเกี่ยวกับความฮือฮาของนักเสี่ยงโชคมาฝากกันนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์นักเสี่ยงโชคตอนนี้เขาฮือฮามาก
กับป้ายบอกระยะทางคือมีสี่ป้ายด้วยกันเรียงกัน
บอกไปตามอำเภอต่างว่าอีกกี่กิโลเมตรจะถึงอำเภอนั้น
ป้ายออกไปแล้วสามงวดนะคะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งป้ายยังไม่ได้ออกนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะตัวเลขที่ปรากฏอยู่ในป้ายสุดท้ายขายเกลี้ยงแผงแล้วค่ะ
แชร์กันว่อนโลกโซเชียลในยามนี้นะคะเห็นจะเป็นป้ายบอกระยะทางมหาเห็ง
ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าตลาดนัดโคกระบือถนนสุรินศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ก่อนถึงอำเภอศรีขอรภูมิ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ
โดยป้ายบอกระยะทางมี สาม ป้ายด้วยกันนะคะ ติดกันเรียงกันตามลำดับค่ะ
เริ่มจากด้านบนบอกระยะทางไปอำเภอสังขะนะคะ สามสิบแปด กิโลเมตร
ถัดขึ้นไปเป็นป้ายบอกทางไปอำเภอรัตนบุรี สี่สิบสี่ กิโลเมตร
ป้ายบนสุดเป็นป้ายบอกทางไปจังหวัดศรีสะเกดหกสิบเก้ากิโลเมตร
และไปที่อำเภอสำรงทาบ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งตัวเลขดังกล่าวตรงกับผลสลากินแบ่งรัฐบาลมาแล้วหลายงวด
ตรวจสอบนิดหนึ่งเริ่มจากงวดแรก หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลขท้ายสองตัวออกสามแปดนะคะครับ
ตรงกับป้ายบอกระยะทางไปอำเภอสังขะ
งวดถัดมา สิบหก พฤศจิกายน เลขท้าย สอง ตัว ออก สี่สี่ ค่ะ ตรงเลยนะคะ กับป้ายบอกระยะทางไปอำเภอรัตนบุรี
งวดล่าสุดที่ผ่านมานี่เองค่ะหนึ่งธันวาคมนะคะเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งไปออกหก
ซึ่งก็ไปตรงกับป้ายบอกระยะทางไปจังหวัดศรีสเกต
บอกตรงหมดเลยนะคะสามป้ายที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้เหลืออีกหนึ่งป้ายนะคะ
เป็นป้ายที่บอกทางไปอำเภอสำโรงทาบเหลือ ยี่สิบ กิโลเมตร
ซึ่งเป็นป้ายบ้านเกิดของบัวขาวบัญชาเมฆด้วย
เป็นนักชกมวยไทยชื่อดังตอนนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกนะคะสำหรับเลขนี้
ทำให้ตอนนี้นักเสี่ยงโชคพากันทุ่มเทความหวังไปที่งวดสุดท้าย
นี่แหละก็คือวันพรุ่งนี้ สิบหก ธันวาคมนะคะ
ก็เลยพากันไปกว้านซื้อเลขตามแผงลอตเตอรี่ต่างในจังหวัดสุรินทร์
ตอนนี้เกลี้ยงแผงแล้วนะคะเลขสองศูนย์ค่ะ
แล้วสองศูนย์ล่ะ สองสองศูนย์ก็ไม่มี
หมดนานหรือยัง หมดนานแล้วค่ะ ดังเลขป้ายอะค่ะ ป้าย สำโรงทาบ ดะ

ก็คือเหมือนป้ายอำนาจเจริญนะคะ
เลขเลขมันจะเป็นป้ายเรียงลงมาออกมาสามงวดแล้วค่ะ
วันนี้คือสองศูนย์ค่ะ ก็เลยหมดเร็ว เลข
ป้ายตรงเนี้ยผูกอะไรบ้างแล้ว

แปดกับสี่สี่ จ้า

สามแปดแล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดถึงมาหกเก้าแต่เจ็ดเจ็ดไม่มี แล้วเรา

อาจจะมีคนเอาผ้าไปผูกกับป้ายนี้ก็ได้นะฮะ
ผ้าเจ็ดสีเลยแล้วมีกระถางทูบด้านใต้
มีตั้งทรงตั้งศาลหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ

น่าจะเป็นความบังเอิญด้วยบวกกันหลายอย่างนะคะ
มีรายงานด้วยว่าเจ้ามือหวยใต้ดิน
อันนี้ไม่ถูกกฎหมายนะคะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
พอทราบข่าวก็เลยอั้นเลขสองศูนย์ไว้
หากถูกรางวัลบอกว่าจะจ่ายแค่ครึ่งราคาเท่านั้นนะคะ

เคยแชร์ภาพเลขนำโชคจากป้ายทางหลวงอำเภอดอนตาน
จังหวัดมุกดาหารบอกระยะทางไปที่อำเภอต่าง
ในพื้นที่ใกล้เคียงเคยให้โชคมาแล้ว
ลักษณะคล้ายกันสามงวดติดต่อกัน
โดยเลขที่ยังไม่ออกคือ เก้าสิบ บอกระยะทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ทำให้นักเสี่ยงโชคแห่ซื้อเลข เก้าสิบ ในงวดที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา

สลากินแบ่งรัฐบาลที่ออกมาทำให้นักเสี่ยงโชคเซ็งไปตามกันค่ะ
เมื่อป้ายบอกทางไปถึงจังหวัดอำนาจริงกลับไม่ออกนะคะ
ในเลขท้ายสองตัวสามสามซึ่งงวดนั้นออกสามสามซึ่งเป็นป้ายบอกทางไปจังหวัดมุกดาหารแทน
ก็ต้องดูว่าป้ายที่บอกนะคะมีป้ายอื่นอีกหรือเปล่า
ในป้ายเดียวกันนะคะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าว
เที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทาง